คุณผู้ชมคะเราก็เตือนกันทุกครั้งเตือนกันทุกวันนะคะเวลาใช้รถใช้ถนนเนี่ยใจเย็น
เข้าใจแหละว่ามันก็อาจจะมีบางคนที่แบบมารยาทไม่ดีบนท้องถนนอะบางทีเราก็เป็นหนึ่งในนั้นเหมือนกันนะบางทีเราไม่รู้ตัวไปปาดเขาหรือบางทีก็โดนคนอื่นเขาปาด
แต่ทั้งหมดทั้งมวลแล้วที่อยากให้ใจเย็นเพราะว่าไม่อยากให้มันเกิดการสูญเสียกันขึ้นล่าสุดขับรถปาดหน้ากันไม่พอใจ
หน้าปากซอยบางนาตราดซอยแปดนะคะศพผู้ตายนอนอยู่กลางถนนเลย
ชื่อนายพีรพงศ์สุวรรณอายุห้าสิบสองปีชาวหนองบัวลำพูค่ะ
โดนยิงด้วยปืนเก้ามอมอเข้าไปสี่นัดนะคะใกล้ศพเนี่ย
มีท่อนเหล็กตกอยู่ข้างตัวด้วย ห่างไปไม่ไกลมีแท็กซี่
เขียวเหลืองทะเบียนมชแปดสองเจ็ดสองกรุงเทพจอดอยู่
สนบางนานะคะได้รับเบาะแสก็รีบลงพื้นที่มา
ตรวจสอบค่ะ มีพลเมืองดีถ่ายรูปรถของคนก่อเหตุไว้ได้
นะคะเป็นโตโยต้าวีโก้แคปสีขาวทะเบียนท
หอหีบสองสามเจ็ดเก้ากรุงเทพสืบสวนจนรู้ว่า
คนก่อเหตุชื่อว่าวินัยบุญพยุงอายุห้าสิบสามปี
เป็นชาวนครสวรรค์เป็นพนักงานบริษัทให้เช่ารถเครนค่ะ
หลบหนีไปบริเวณถนนหนามแดงในอำเภอบางพลีจังหวัด
มุดปราการตำรวจก็ตามเลยนะคะจับตัวได้พร้อมกับ
อาวุธเป็นปืนออโตเมติกเก้ามมหนึ่งกระบอกแล้วก็รถที่ใช้
ก่อเหตุก็คุมตัวมาสอนอบางนาทันทีนี่ค่ะนี่ค่ะ
ตอนที่ไปจับได้รถกระบะคันนี้แหละค่ะสอบส่วนเบื้อง
ต้นนะคะนายวินัยยอมรับสารภาพบอกว่าเป็นคนยิงจริง
ริงค่ะสาเหตุก็คือขับปาดหน้ากันแล้วฝ่ายนายพีรพงศ์
ขับแท็กซี่ใช้ท่อนเหล็กพยายามจะทำร้ายเขา
ก่อนเลยมีการยื้อแย่งท่อนเหล็กกันแล้วเขาก็นึกขึ้น
ได้ว่าเอ้าเรามีปืนนี่นะเลยเอาปืนยิงสวนไปเลยสี่
นัดค่ะเบื้องต้นนะคะสืบสวนก็บอกว่าเดี๋ยวต้องสอบปาก
คำอย่างละเอียดแล้วก็จะต้องแจ้งข้อหาค่ะ